เป็นคุณแม่คนสวยนะคะน้องแนนนี่ค่ะ

บางทีจะชิงตื่นก่อน รีบลงมาทำก่อนเลย
ว่าจริงๆ ทำ ขนาดนั้นเรา ดูลุคภายนอกคุณบอลดูเป็นแบบ
โอเค อะไรก็ได้สบายๆ ไม่
ตื่นแต่ไก่โห่มาทำอาหารก่อน แล้ว ใส่ ใช่